เริ่มต้นศักราชใหม่ครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากกัน
วันนี้ครับนายกรัฐมนตรีพร้อมกับภริยา
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศ
ตอนที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพร้อมกับภริยา
ได้เข้าเฝ้าถวายเครื่องสักการะสมเด็จพระสังฆราช
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่าสมเด็จพระสังฆราชนั้น
ได้ประทานพรและขอให้ใจเย็นมีสมาธิและมีสติ
รวมถึงได้ตรัสถึงเรื่องความรักความสามัคคีด้วยนะครับ
โดยนักข่าวก็ถามว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ประธานพรส่วนตัวให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่
นายกก็บอกว่าพระสังฆราชนั้นประทานกำลังใจให้ครับ
และย้ำว่าให้รักและสามัคคี
สำหรับเป้าหมายทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อย
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าพร้อมทำเพื่อประชาชนทั้งหมดครับ
อยากให้บ้านเมืองสุขสงบเจริญก้าวหน้า
พัฒนาไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ

นักข่าวก็ถามต่อบอกว่าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยค่ะ
ท่านได้ตรัสเรื่องเกี่ยวกับให้นายกลุงตู่เนี่ยใจเย็นลงหมายความว่ายังไง
นายกก็ตอบว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ท่านตรัสว่าขอให้ตั้งสติให้ดี อย่างหงุดหงิด ค่ะ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าพยายามอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะโมโหแต่เพราะว่าเรื่องเยอะ

บ้านเมืองสงบไหม บ้านเมืองเจริญก้าว
หน้าพัฒนาไปสู่ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ปีหกหกนี้ปีหกหกนี้เป็นห่วงอะไร
เป็นพิเศษไหมคะท่านนายก พวกเธอห่วงอะไรไหมล่ะ ห่วงไหม ห่วงไหม
ถามท่าน บันไดบันไดถ้าเธอห่วงเธอก็ช่วยกันแก้ ถ้าเธอไม่ห่วงก็ไม่ต้องช่วยกัน ถามท่านนายกนะคะ อ่า
เมื่อกี้ท่าทีตอนตอบนี่ไม่แน่ใจว่าคือ
อากาศร้อนด้วยหรือไม่หรืออย่างไรนะฮะ
คือ ตอบแล้วท่านก็จะถามกลับมาด้วย
แล้วก็อาจจะ เหมือนกับเสียงแข็งนิดนึง
แต่ว่าอาจจะเป็นบุคลิกของท่านแหละนะฮะ
ใหม่แล้วท่านก็เริ่มต้นใหม่นะโบกมือทักทายแบบนี้นะครับ
เพราะว่าบรรยากาศทั่วไปวันนี้มีประชาชนเนี่ยนะครับ
ก็ไปร่วมให้กำลังใจนะครับตะโกนบอกว่า
ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับนายกลุงตู่นะครับ
หลังจากที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช
แล้วก็ออกมาพบปะกับพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ
มีคนมาตะโกนให้กำลังใจแบบนี้ก็น่าจะอารมณ์ดีนะคะ